เราฝากร้านกับทางไทยรัฐเนี่ยมาเยอะนะแล้วเรานำเสนอไปหลายร้านเหมือนกัน
วันนี้คุณชิสาเรามีร้านมานำเสนอหนึ่งร้าน ถูกต้องแล้วเอาใจสายเด็กเส้น
อ่าเส้นธรรมดาที่ไหนต้องเส้นกรอบแบบนี้ค่ะกับร้านหมี่กรอบสับปะรด
คุณแม่จัญญาค่ะมีกรอบสับปะรดร้านนี้เขาเลิศนะคุณ
ทำสดใหม่ทุกวันคือสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้กินเลยค่ะไม่ต้องรอนาน
ส่วนเรื่องของรสชาติก็กลมหวานพอดีพอดี
แล้วใช้ความหวานจากสับปะรดเรียกได้ว่ากินปุ๊บกลิ่นและความหวานของสับปะรด
ธรรมชาติเลยหวานธรรมชาติ รสชาติเป็นสับปะรด
ถูกต้องแล้วอันนี้เป็นสับปะรด จริง ๆ มีกรอบรสสับปะรดค่ะเออ เอาอยาก ซื้ออยากหากันก็เข้าไปใน เป็นหมี่กรอบค่ะ เออ เออ เอ้า
บอกเลยนะว่าฟรีง่ายมากส่งรูปมาเป็นคลิปก็ได้แต่ขอไม่เกินหนึ่งนาที
บอกชื่อรายละเอียดสินค้าสถานที่ตั้งราคาด้วยก็ดี ค่ะ
แล้วเราจะผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายแบบนี้
ไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ